มาทีไรมีแต่เรื่องราวดีมาฝากกันตลอดเลยนะคะสำหรับน้องอาร์มชุติมาแล้วก็เจี๊ยบนิสาค่ะ
ล่าสุดมีซิงเกิลใหม่เขา featuring ด้วยกันนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ ดึงลูกทุ่งสาวอินดี้อาร์มชุติมามาร่วมฟี
โดยทั้งคู่ได้ควงกันมาฝากเนื้อฝากตัวพร้อมกับฝากผลงานเพลงใหม่ที่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
ในโปรเจกต์เขียนหัวใจใส่ทำนองของเจี๊ยบนิสานั่นเองนะคะมีเพลงใหม่ๆยังไงบ้างไปฟังค่ะ
ดีไหมดีไหมงานดีนะเพลงเพราะค่ะเมื่อเจอสาวอาร์มถามอีกเรื่องหนึ่งที่ดีไม่แพ้กันเลย
เบ้าหน้าหนูสวยมากตอนนี้ไปเคาะไปทำอะไรมาใหม่บ้าง
ในเรื่องของจมูกแล้วก็หน้าอกหน้าใจน้องอาร์มบอกว่าตอนนี้เข้าที่เข้าทาง
พอใจขนาดไหนนะคะไปฟังน้องกันหน่อยจ้า
ให้ตัดสั้นเลยไม่ได้ไม่ได้จริงห่วงผมมากเป็นผมเป็นคนที่รักผม
ตอนเรียนมต้นเนี่ยคือผมสั้นมาตลอดอยู่แล้วเพิ่งได้มีโอกาสไว้ผมยาวตอนช่วงเรียนปวช
ตอนเข้าวงการนี่เองใช่ก่อนหน้านี้คือผมสั้นมาตั้งแต่ศูนย์เด็กเล็กแล้วค่ะ
หนูเบื่อแล้วกับผมสั้นแฟนคลับบอกว่าให้ไปตัดบริจาคใช่เราก็เลยบอกว่าหนูขอบริจาคเป็นอย่างอื่นได้ไหม
เป็นแบบซื้อวิกผมให้ดีกว่า
ทำอย่างอื่นทำได้หมดแต่อย่างเดียวที่น้องอาร์มขอคือไม่ตัดผมนะคะรักผมมากจริงๆแล้วผมน้องเขาสวยด้วย